อีกเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดลบบุรีนี่แหละครับ

ผัวเมียอยู่กินกันมาเป็นสิบปี

ปรากฏว่าคือฝ่ายสามีเนี่ยประมาณขี้ระแวง

เมียเนี่ยไปอยู่บ้านเพื่อนได้พักหนึ่งแล้ว
ปรากฏว่านัดกลับมาเคลียร์กันแล้วก็จะง้อขอคืนดี

เพราะผู้หญิงทำท่าแบบเมินใส่

ฝ่ายหญิงตอบกลับมา ใช่ ว่า
มีผัวใหม่แล้วเท่านั้นแหละครับ
ผู้ชายคว้าปืนมายิงผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยฮะ

นี่คือช่วงเวลาเกิดเหตุครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาครับ

ดังเลยดังชัดเลย
เพื่อนบ้านวิ่งไปดูแล้วก็ร้องไห้วิ่งกลับออกมา
เพราะว่าไปเห็นนางสาวสุพัฒนศรศรีจันงาม
อายุสามสิบปีถูกสามียิงเสียชีวิตอยู่ในห้องพักซะแล้วล่ะครับ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสภาพศพพบว่าเธอถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ลักษณะการยิงนี่ต้องยิงใกล้มากนะครับ
เพราะว่าเจอแผลที่กกหูซ้ายแรงกระสุนทะลุออกคางด้านขวา
ฉลับไปถูกที่หัวไหล่แล้วทะลุออกหลัง ครับ
มันต้องใกล้แค่ไหนมันถึงเป็นแบบนั้นได้ฮะ
เลือดนองเต็มพื้นเลยครับเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่า
ชั้นเดียวหมายเลขสิบห้าในพื้นที่ตะบนพัฒนานิคม
อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีครับ
สามีคือนายนเรศลือกิจนาอายุสามสิบสองปี
เขาเป็นชาวพัฒนานิคมลบบุรีนี่แหละ
หลังก่อเหตุหนีไปก่อนแล้วก็มามอบตัวในวันเดียวกัน
เอาปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรที่ใช้ก่อเหตุมาด้วย
ในปืนยังมีกระสุนในแมกกาซีนอีกนะฮะ
สามนัดพนักงานสอบสวนก็เลยสอบปากคำ
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้
ตำรวจพาไปให้ชี้จุดเกิดเหตุบริเวณในครัวครับคุณผู้ชมครับ
นายนเรศก็นั่งให้ดูแล้วก็ทำท่าคว้าปืนที่มีผ้าคลุมซ่อนอยู่ด้านหลัง
วันเกิดเหตุทั้งคู่นัดมาเจอกันครับ

เพราะว่านายนเรศสามีเนี่ยนะครับ
ตามรายงานข่าวบอกว่ามักจะระแวงหึงหวง
จนภรรยาเนี่ยย้ายหนีไปอยู่กับเพื่อนที่หอพักอื่นกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
นายนเรศเป็นพนักงานขับรถของบริษัทนะครับ
ส่วนผู้ตายฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นพนักงานขายของที่ร้านสะดวกซื้อ
เขาบอกว่าหน้าตาเธอสะสวยซะด้วย
ทั้งคู่มีลูกชายโตแล้วนะครับสิบสามปี ครับ
เรื่องราวก่อนเกิดเหตุเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ขณะนั่งดื่มแล้วก็นั่งกินข้าวกันเราจำลองภาพให้ดูอยู่ในห้องครัวด้วยกันนายนเรศสามีเอ่ยปากง้อขอคืนดีครับ
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยทำท่าทีเฉยเมยใส่
ในที่สุดนายนเรศก็เลยบอกว่าหากจะไม่คืนดี
ถ้าจะเลิกกันก็หอบผ้าหอบผ่อนออกไปให้หมด นะฮะ
แล้วก็เปลยขึ้นมาบอกว่าสงสัยจะมีผัวใหม่
ภรรยาได้ยินนั้นพูดกลับไปด้วยความโมโหด้วยความสะใจ
เออมีผัวใหม่แล้ว ทำให้นายนเรศซึ่งดื่มเบียร์ไปแล้วหลายขวดนะครับ
ควักปืนออกมายิงใส่กกหูผู้ตายเสียชีวิตตรงนี้แหละฮะ
นายนเรศเล่าอีกว่าก่อนที่จะหนีเนี่ยเขาเข้าไปกอดศพเมียด้วยความเสียใจครับ
แล้วก็กล่าวขอโทษกับศพนะฮะกับสิ่งที่เขาทำลงไป
จากนั้นก็ขี่รถจักรยายนหลบหนีในใจเขายอมรับว่าเขาคิดว่าจะฆ่าตัวตายเหมือนกัน
แต่ไม่กล้าเพราะใจหนึ่งห่วงลูกจึงไปรับสารภาพกับญาติและครอบครัว
กระทั่งขอมอบตัวหลังจากเกิดเหตุได้เพียงสี่ชั่วโมงครับ
นี่ตอนที่เขาขี่รถนะฮะออกมาแล้วก็มาตัดสินใจอยู่
ผมจะเล่าต่อให้ฟัง ภาพจากวงจรปิดเนี่ยฮะเห็นนเรศขี่รถเข้ามาจักรยานยนต์ออกไปแล้วก็วนกลับมาจอดข้างรถบรรทุกที่ตัวเองขับ
เหมือนยังกังวลจะตัดสินใจไม่ถูกว่าจะหนีด้วยรถยนต์หรือหนีด้วยมอเตอร์ไซค์ดี
ตอนนั้นมัน สับสนไปหมดนะ ฮะอาจจะหาของบางอย่างด้วยคาดว่าจะเป็นพระเครื่องที่แม่ให้มา ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็น นายสุเทพโตภูลนะครับคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของนายนเรศครับที่เป็นคนที่นายนเรศเนี่ยโทรศัพท์ไปหาหลังก่อเหตุเล่าบอกว่า ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกคุณนักข่าวมีแต่เสียงสะอื้นให้ตลอดเวลาคือนเรศร้องอะแล้วก็พร่ำบอกแต่ว่าผมยิงเมียตายแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงผมอยากตายเขาก็เลยพูดเกลี้ยกล่อมให้นายนเรศเนี่ยเข้ามอบตัวครับ

ว่า ไหวไหมไหวไหมที่เขาบอกก็
สติแทบแตกแล้วเหมือนจะฆ่าตัวตาย

ผู้ก่อเหตุก็เล่าให้ฟังถึงวินาทีในการก่อเหตุฆ่านะ
แต่ว่าฝั่งทางด้านของพี่สาวของผู้ตายบ้างนะครับ
สาวของผู้ตายเขาก็บอกเหมือนกันเปิดเผยกับสื่อเหมือนกัน
บอกว่าก่อนหน้านี้คือน้องสาวกับสามีผู้ก่อเหตุนะฮะ
ก็มักทะเลาะกันแต่ว่าเป็นการทะเลาะกันแบบผัวเมียนะ
ตามภาษานะครับแต่ทีนี้มีวันหนึ่งใกล้วันใกล้วันเกิดเหตุ
น้องสาวโทรมาหาพี่สาวลักษณะร้องไห้
แล้วบอกพี่สาวบอกว่าสามีเอาปืนขู่และทะเลาะกันนะครับ
พี่สาวก็เลยบอกว่าจริงแล้วน้องสาวมักจะไม่ค่อยพูด
เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับชีวิตเท่าไหร่นัก
นอกจากจะมันเหลืออดเหลือทนจริงนะครับ
นี่เป็นฝั่งของพี่สาวผู้ตายก็บอกมานะฮะ

ศพของนางสาวสุพัฒนศรมาถึงบ้านเกิดที่ตะบลนาว่า
อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นแล้วนี่แหละครับ
พ่อของผู้ตายแม่ของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ที่มาร่วมงานนะครับก็เป็นลมกันไปทั้งสองฝ่าย
ญาติพี่น้องต้องเข้าไปช่วยเหลือจนอาการดีขึ้นล่ะ
ดูสิครับร้องไห้นะฮะเสียใจ
นางดาหวันล่ากออายุหกสิบสามปีแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
ไม่เชื่อว่าเป็นปืนลั่นมั่นใจว่าเกิดจากการตั้งใจฆ่า
เพราะความหึงหวงแต่ก็อโหสิกรรมให้กับลูกเขย
แล้วก็ขอให้ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ครอบครัวคงไม่ต่อสู้หรือเรียกร้องอะไร
แต่แต่จะขอเอาหลานชายกลับมาเลี้ยง เดี๋ยวจะส่งเสียให้ให้เรียนให้ให้เรียนหนังสือต่อไป ครับ
ส่วนพิธีศพเนี่ยจะจัดเพียงสองคืนและจะทำพิธีชาปนกิจในวันนี้
เมื่อกี้ที่พี่บุ๊คเล่าไปนะฮะเห็นไหมครับว่ามันมีสัญญาณ
มีสัญญาคือเคยเอาปืนออกมาขู่แล้วครั้งหนึ่ง ใช่ฮะ
ครั้งหนึ่งแล้วกันเวลามีข่าวแบบนี้ ผมเคยถามคุณหมอ ครับ ค่ะ
ว่าเวลาเขาจะขอคืนดีกันเนี่ยแบบนี้มันมักเกิดเหตุแบบนี้
เรามีวิธีป้องกันยังไงได้บ้าง คุณหมอบอกว่า
ถ้าคุณตัดสินใจดีแล้วว่าคุณไม่กลับไปแล้ว ครับ

ไม่ต้องเจอเลยด้วยประการใดทั้งสิ้น
ถ้าเจอแล้วปฏิเสธก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะ
เราไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาคิดและเตรียมการอย่างไรมาบ้าง
ผมไม่ได้พูดเองคุณหมอสอนมาว่า
คือผมเห็นข่าวแบบนี้บ่อยผมเลยไปถามหมอ